ทีนี้มาดูคุณครูจอมทรัพย์พอควบคุมตัวได้
นำตัวไปสอบสวนเพิ่มเติม
เมื่อวานนี้คุณผู้ชมใช้เวลา ห้า ชั่วโมง
ยังไม่เสร็จนะเดี๋ยววันนี้มีการสอบต่อด้วย
แล้วก็ตอนที่ควบคุมตัวไปเนี่ยผู้สื่อข่าวก็มีถามด้วยนะ
ว่าคุณครูครูรู้เรื่องเกี่ยวกับขบวนการนี้ไหม
คุณครูจอมทรัพย์พูดคำเดียวว่าขอไม่ตอบขอยังไม่ตอบตอนนี้

เบื้องต้นคุณครูจอมทรัพย์ก็ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
โดยนางจอมทรัพย์แสนเมืองโคตรอายุ ห้าสิบห้า ปี

ควบคุมตัวไปที่ศูนย์อำนวยการดำเนินคดี
ขบวนการรับจ้างทำผิดแทนกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครพนม
เพื่อที่จะลงบันทึกจับกลุ่มพิมพ์ลายมือ
ตามขั้นตอนต่างตามกฎหมาย
ระหว่างที่ควบคุมตัวคุณครูลงจากรถเนี่ย

ยังยิ้มแย้มตอบคำถามสื่อมวลชนบ้างที่มารอทำข่าว
แต่คำพูดที่บอกอย่างที่บอกคือบอกว่า

จากนั้นค่ะตำรวจก็ได้ควบคุมตัวขึ้นไปที่ห้องประชุมชั้นห้า
เพื่อที่จะสอบสวนตามกระบวนการ
ที่มีการตั้งคณะทำงานเอาไว้เจ็ดชุดนะคะ
เบื้องต้นแจ้งข้อหาหนัก สาม ข้อหาค่ะ
ก็คือแจ้งความเท็จเบิกความเท็จต่อสาร
และความผิดเป็นอ้างยี่ซ่องโจร
รวมถึงมีการสอบสวนใช้เวลานานกว่า ห้า ชั่วโมงค่ะ
คุณครูจอมทรัพย์ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
เจ้าหน้าที่ก็เลยยังต้องคุมตัวเอาไว้สอบสวนวันนี้อีกหนึ่งวันนะคะ
ขณะที่ตัวแทนทนายความส่วนตัวก็เปิดเผยข้อมูล
ยังไม่มีการหารือถึงแนวทางการประกันตัว
เพราะว่าจะต้องรอผลการสอบสวนก่อน

ที่ยังไม่ไปรายงานตัวรับทราบข้อกล่าวหา สาม คน
มีนายนิรันดิ์แสนเมืองโคตรซึ่งเป็นสามี

แล้วก็นายสุริยานวลเจริญหรือว่าครูอ๋อง

ส่วนนางทัศนีอาหารพยักษ์
ก็ถือว่าเป็นพยานที่ยังคง

ที่เขาออกมาให้การกับศาล
บอกว่าเห็นเหตุการณ์ว่าผู้ชายเป็นคนขับรถ

ในสับวาปีพร้อมด้วยภรรยา
ผู้ต้องหาในคดีรับจ้างทำผิดแทนครูจอมทรัพย์

ที่ศาลจังหวัดนครพนมเป็นผลัดแรกนะคะ

แล้วก็ทำสำนวนส่งอายการฟ้องศาลต่อไป
ทีนี้ตามขั้นตอนของกฎหมายจะฝากขังได้ผลัดละ สิบสอง วัน
รวมทั้งหมดไม่เกินเจ็ดผลัดแล้วก็ยังไม่มีการขอยื่นประกันตัว
โดยก่อนหน้านี้ค่ะตำรวจได้แจ้งความดำเนินคดี
จนเข้ารายงานตัวรับทราบข้อกล่าวหาฐานความผิด สาม ข้อหา
นั่นก็คือ หนึ่ง ร่วมกันแจ้งให้เจ้าพนักงานจดข้อความอันเป็นเท็จ
โทษจำคุกไม่เกินสามปี
ข้อหาแสดงพยานหลักฐานอันเป็นเท็จในการพิจารณาคดี
ส่วนอีกหนึ่งข้อหาก็คือฐานซ่องโจร
สมคบกันตั้งแต่ ห้า คนขึ้นไปเพื่อกระทำความผิด
โดยความผิดทั้งสามข้อหาก็เชื่อมโยงมาจากที่นายสับวาปีพร้อมกับภรรยา
เคยเป็นพยานแล้วก็ยืนยันกับตำรวจสพนาโดน

ว่านายศัพท์เป็นคนขับรถชนคนตายไม่ใช่ครูจอมทรัพย์
ซึ่งครั้งนี้นายสาบรับสารภาพแล้วนะคะ

หรือว่านายสุริยานวลเจริญเป็นเงินสี่แสนบาท
แล้วก็สุดท้ายมีการเบี้ยวไม่จ่ายค่าจ้าง
แล้วก็พร้อมที่จะรับความผิดกับสิ่งที่เกิดขึ้นค่ะ
สรุปณขณะนี้ในขบวนการแล้วก็ทางตำรวจแจ้งข้อหา

ก็เจ็ดคนแรกก็อย่างครูอ๋องมนศัพท์วาปีนางจันวาปีภรรยา
แล้วก็นายบุญเทิงวาปีนายเลิศวาปีนายรันทวนแก้ว

แล้วก็นางทัศนีหานพยักษ์นะครับพยานที่บอกว่าเห็นผู้ชายลงจากรถ
แล้วก็คนที่แปดก็คือครูจอมทรัพย์
ตอนนี้ตำรวจก็ต้องดูว่าจะมีพยานหลักฐานอะไรเอาผิดกับคนอื่นหรือเปล่า
ทนายหรือตำรวจคนอื่นอีกหรือเปล่า